นี่ไง เนี่ยเนี่ยรอยแตกเนี่ยเนี่ยเนี่ย

เฮ้ยลุงน้อยถอยมา
ออกไปเลยครับเข้าไม่ได้แล้ว
หิวหิวจิ

ไฟไฟ

อ๋อ
โอเคนะครับ เจ้าหน้าที่เยี่ยมมากเลยครับ หยุดทันอะ เยี่ยมครับพี่ บอกแล้วต้อง
วะล่ะไอ้นี่
อะ